ช่วงนี้คุณผู้ชมยังคงอยู่กับรายการพิเศษจากทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
กับปฏิบัติการภารกิจพาสิบสามชีวิตกลับบ้าน
ช่วงนี้กลับไปที่อบตโป่งผาจังหวัดเชียงรายกันอีกสักหนึ่งครั้ง
ถือว่าเป็นพื้นที่ใหม่สำหรับสื่อมวลชนและก็อาสาสมัครต่างๆนะคะ
ซึ่งมีการปฏิบัติภารกิจอยู่ที่นั่นตั้งแต่ช่วงเวลาเจ็ดนาฬิกา
เป็นต้นมาจากคำสั่งของศูนย์อำนวยการนะคะ
ไปติดตามภารกิจนี้กันเลยนะคะจากคุณยุธยาตุ้มมี
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดเข้ามาจากพื้นที่ค่ะ
เชิญค่ะ คุณยุธยาค่ะ สิบสาม ชีวิต
ออกมาจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนซึ่งได้เริ่มปฏิบัติการไป
ตั้งแต่เวลาสิบนาฬิกาที่ผ่านมานะครับที่นี่เองยังมีการแถลงข่าว
จากสอรเพียงรอบเดียวก็คือเมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมานะครับ
แต่สื่อมวลชนก็ยังคงรออยู่ที่นี่นะครับเพื่อฟังคำชี้แจงอย่างเป็นทางการว่า
มีความคืบหน้าอย่างไรบ้างในการปฏิบัติภารกิจนะครับ
ด้านนี้นะครับจะเป็นเต็นต์ของสื่อมวลชนที่เจ้าหน้าที่จัดไว้
มีอยู่เจ็ดเต็นต์ด้วยกันนะครับแต่ก็ยังไม่เพียงพอ
เพราะว่ามีสื่อทั้งต่างชาติแล้วก็สื่อไทยเองเนี่ยมาร่วม ลงพื้นที่ทำข่าวครั้งนี้
ถือว่าเยอะมากทีเดียวนะครับ
นอกจากเจ็ดเต็นต์นี้ยังมีเต็นท์ข้างด้วยนะครับที่ตั้งเพิ่มเติม
แล้วก็สื่อบางสำนักเองก็นำเต็นท์ส่วนตัวมาตั้งด้วยนะครับอย่างด้านนี้นะครับ
มาทางด้านนี้ก็จะมี เต็นท์บริการด้านของอาหารเมนูต่างๆนะครับ

แล้วก็จะมีจุดที่รอรับสิ่งของบริจาคจากหน่วยงานเอกชนและก็ภาครัฐที่นำมามอบให้ทั้งน้ำดื่มอาหารขนมนมเนยต่างๆที่นำมามอบสำหรับการปฏิบัติภารกิจของเจ้าหน้าที่
ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะนำมารวมอยู่ที่ตรงนี้นะครับ
เรียกว่าเป็นศูนย์ที่จะรับสิ่งของทุกอย่างแล้วก็จะจัดสรรไปยัง จุดต่างๆที่เจ้าหน้าที่กระจายกำลังการทำงานอยู่นะครับ
อย่างภาพที่เห็นตรงนี้นะครับก็จะมีรถเนี่ยนะครับน่าจะเป็นการนำ สิ่งของมามอบให้นะครับ
จะถอยหลังแล้วก็นำสิ่งของเข้าแบบนี้นะครับ
จะมีเจ้าหน้าที่จิตอาสา อย่างภาพที่เห็นก็จะเป็นน้องๆรอดอในพื้นที่นะครับ
มาช่วยขนของเข้าไปในสำนักงานของอบตโป่งผานะครับ
ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับสำหรับจุดนี้ที่จะช่วยกันในการทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะครับ
เพื่อที่จะรอฟังข่าวดีในจุดนี้เพราะว่าจุดนี้เองจะเป็นจุดที่ทางสอรได้แถลงความคืบหน้าอย่างชัดเจนมากขึ้นนะครับ
นี่ก็เป็นบรรยากาศสดตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูทางฝั่งนี้นะครับ
ทางฝั่งนี้ก็จะเป็นการทำอาหารนะครับแล้วก็มีของมามอบให้
ส่วนด้านหน้าขององค์การบริหารส่วนตำบลโป่งผานะครับซึ่งติดกับถนนแล้วก็ฝั่งตรงข้ามจะเป็นภูเขา
เดี๋ยวเราไปดูทางฝั่งด้านนี้นะครับจะเห็นไกลเนี่ยนะครับเป็นภูเขา
ภูเขาลูกนี้จะอยู่ตรงข้ามกับอบตโป่งผาเลยนะครับนั่นก็คือวนอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจะอยู่ตรงข้ามกันเลยนะครับ
กับ จุดที่เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานอยู่ด้านบนซึ่ง ก่อนหน้านี้สื่อมวลชนเองก็ ปักหลักอยู่ด้านบนเช่นเดียวกัน
แต่ว่าวันนี้เป็นวันแรกนะครับที่ มีคำสั่งจากศูนย์อำนวยการร่วมนะครับให้สื่อมวลชนเนี่ยออกมาจากจุดนั้นเพื่อที่จะเปิดทางให้การทำงานของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเท่านั้นได้ทำงานอย่างสะดวกแล้วก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ
จะเห็นว่าสภาพอากาศตอนนี้ ฝนหยุดตกไปเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ
นี่ครับเป็นภาพบรรยากาศภูเขาที่เห็นด้านหน้าเนี่ยจะเป็นวนอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน มีเมฆหมอกปกคลุมแต่ว่าสภาพอากาศตอนนี้ฝนหยุดตกนะครับ
ก็อาจจะเป็นในเรื่องของกรมอุตุนิยมวิทยาที่เคยพยากรณ์อากาศไว้ว่าวันที่ เจ็ดถึงเก้า นี้จะมีมรสุมเข้าในเขตอำเภอแม่สาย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
คนแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับถ้ำสิบสามคนเนี่ยเริ่มเดินเท้าเข้าไปที่ถ้ำหลวง ถ้านับเวลาจากที่เคยรายงานไว้ก่อนหน้านี้ว่าไปกลับออกมาเนี่ยนะครับรวมกันสิบเอ็ดชั่วโมงโดยแบ่งเป็นเข้าไปหกชั่วโมงถ้านับหกชั่วโมงก็น่าจะถึงจุดเนินนมสาวเนี่ยเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาแล้วก็ออกมาอีกห้าชั่วโมงก็
ห้าทุ่มก็แล้วแต่หลายคนก็คงจะรอลุ้นว่า
หนึ่งในสิบสามคนนะครับคนแรกใครจะออกมา

พร้อมสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สิบสาม คนปลอดภัย
แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานทุกคนก็ปลอดภัยด้วยนะครับ
หากมีความคืบหน้าก็จะรายงานให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ

ทีมข่าวของเราอยู่ที่นั่นประมาณสามทีม
จะเกาะติดแล้วก็รายงานสดเข้ามาแบบนี้ตลอดเวลานะคะ
โดยเฉพาะตั้งแต่ช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไป
จนการที่นำน้องทั้ง สิบสาม คนออกมาจนครบจากถ้ำหลวงเลย